ทำให้ลายที่ออกมามีความคมชัด
สีสันสดใสเพราะการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกดีไซน์
ทำให้การไล่โทนสีมีความสมดุล แม่นยำตรงความต้องการของลูกค้า
เจ้าเครื่องพิมพ์ลายสกรีนดิจิตอลนี้นะคะ
สามารถที่จะพิมพ์เสื้อได้วันละ หนึ่งพัน ตัวค่ะ
และสามารถสร้างแบบได้หลายรูปแบบในหนึ่งวันนะคะ

จึงเล็งเห็นว่าการใช้เทคโนโลยีและดิจิทัลเข้ามาทำธุรกิจ
สามารถลดต้นทุนในเรื่องของเวลา และประหยัดค่าแรงงานในอนาคตได้ด้วยค่ะ
ตามปกติการทำบล็อกสกรีนทั่วไปจะมีกระบวนการทำยุ่งยาก
ตั้งแต่การกำหนดสีไล่ทนสีใช้อุปกรณ์หลายชิ้น
และใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อการทำหนึ่งบล็อก แต่การสกรีนด้วยระบบดิจิตอลเริ่มตั้งแต่ร่างแบบและลงสี ใช้เวลาเพียง ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้น จากนั้นนำ
สั่งสกรีนลงเสื้อได้ทันทีค่ะ
ในการออกแบบและสกรีนมานานกว่า สี่ ปีแล้ว
แม้ต้นทุนจะไม่แตกต่างจากการทำบล็อกสกรีนแบบเดิม
ทำให้ลายสกรีนที่ออกมามีคุณภาพดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด
รวมถึงช่วยลดต้นทุนค่าแรงงานทักษะ
ที่ถือเป็นต้นทุนหลักของโรงงานสิ่งทอ
ซึ่งปัจจุบันร้านนี้ใช้แรงงานเพียง ยี่สิบ คน

หนึ่งคือความรวดเร็วอะนะครับพี่
สองก็เอ่อเราไม่ปวดหัวเรื่องคนงาน

มาถึงก็กดกดปุ่มก็สามารถทำได้เลย
ในอีกหกเดือนข้างหน้ากอบชัยมีแผนจะนำเข้าเครื่องจักรรุ่นใหม่
สามารถสกรีนเสื้อได้ หนึ่งพันถึงเจ็ดพัน ตัวต่อวัน
รองรับยอดคำสั่งซื้อจากในประเทศและต่างประเทศ
เช่นสหรัฐและสหภาพยุโรป
แม้ว่าเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่
แต่เชื่อว่าจะสามารถสร้างรายได้เติบโตได้เท่าตัว
จากปัจจุบันที่มีรายได้ปีละ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาท
แต่การขยายธุรกิจนี้จำเป็นต้องใช้เงินทุนสูง สิบถึงยี่สิบ ล้านบาท
แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว
ทำให้อุตสาหกรรมสิ่งทออาจจะเข้าถึงสินเชื่อได้ยาก

จริงๆมูลค่ามันจะสูงมากในการลงทุน
แต่ถ้าในในในระยะยาวก็จะสามารถ สู้กับเขาได้
เราสามารถหารายได้ได้จริงๆแล้วแล้วเราต้องการขยายเพิ่ม
รัฐอาจจะต้องควรต้องมีโครงการอะไรที่ให้เงินทุน
เขาเรียกอะไรเงินเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำอะครับพี่ การสนับสนุนแหล่งเงินทุนจากภาครัฐ ถือว่าเป็นความหวังของผู้ประกอบการที่ต้องการปรับตัว ปรับการผลิต ก้าวเข้าสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ตามนโยบายของ